คุณผู้ชมคะเราจะพาไปน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากกรณีที่เกิดเหตุไฟป่าลุกลามหมู่บ้านหนองไผลล้อม
ที่อำเภอแก่งเคราะห์จังหวัดชายภูมิเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนนะคะ
เรียกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจนชาวบ้านนั้นสิ้นเนื้อประดาตัว
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงช่วยเหลือชุบชีวิตชาวบ้านให้สามารถลืมตาอ้าปาก
จนสามารถต่อสู้ชีวิตขึ้นใหม่ได้นะคะ
ติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทค่ะ
เสียงเอ้ยเสียงละงมลั่น บ้านเมืองถูกเผาผลาญ ไฟนั้นลุกท่วมทั่ว
ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้า ตะเว็นคล้อยดอกบ่ายสาม
แม่เอ้ยแม่ปานว่าฟ้าขาดตามลงใส่กลางกะบาล
ชาวบ้านนาสงสารขาดที่อยู่อาศัยนั้น
ได้แต่ผ้าคาคิงบ่มีสิ่งออกมาได้
พากันนั่งฮ้องไห้ แม่ลูกอ่อนกอดลูกน้อยเทิงน้ำตา
ไฟจากป่าภูแลนคาที่ลุกลามโหมกระหน่ำทั้งหมู่บ้านหนองไผ่ล้อม
อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ เมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน
เหลือเพียงความทรงจำอันโหดร้าย
ปัจจุบันชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างปกติกลับสู่ความเรียบง่าย
ตามวิถีท้องถิ่น แต่ก็ไม่เคยลืมวันที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว
ความสูญเสียของหมู่บ้านถือว่า มันหมดแล้วครับ
พอไหม้บ้านหมด แล้วบ่แล้วมันไหม้ยุ้งข้าวนำมันติครับ
มันหมด มันบ่มีข้าวกินเลยล่ะครับ
พอไฟไหม้ก็ถือว่า หมดเนื้อประดาตัวครับ
อ่าเลขาพระราชสำนักก็สิมาอยู่ประจำ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นห่วงนะเดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเยี่ยม
พอได้ยินคำนี้แล้วครับพวกผมครับ ตื้นตันใจแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด

ก็ประทับลงบนผืนดินบ้านหนองไผลล้อม
พร้อมกับการฟื้นฟูทั้งทางจิตใจและสภาพความเป็นอยู่อย่างดีที่สุด
บ้านหลังนี้คือหนึ่งในบ้านพระราชทาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังที่ยังหลงเหลืออยู่
ชาวบ้านเล่าว่าวันนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีพระราชกระแสรับสั่งให้ตัดไม้ในเขตป่าภูแลนคาไปสร้างบ้านได้
นอกจากนี้ยังพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอีกจำนวนมาก
และธนบัตร หนึ่งร้อย บาทให้ทุกครอบครัว
ใจหลาย น้ำตาก็ออกเนาะอัน ที่เห็นเราอันมาดูแลบ้านเฮาน่ะ เฮาทุกข์ยากอย่างเราก็
น่ะ ก็ได้จากเราลายเฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาน่ะ คันสั้นก็บ่มีหยังเพราะว่าใหม่เบิดซุแนวแล้วบ่มีหยังแล้ว
เพียงแต่ชาวบ้านน้องไผลล้อมที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท

ต่างเดินทางไปที่สนามโรงเรียนบ้านไผลล้อม
มืดฟ้ามัวดิน รวมถึงศศิธรราชวงศ์
ขณะนั้นอายุเพียงเจ็ดขวบ
แต่ก็จดจำภาพความสูญเสียและความปลื้มปิติ
กลั่นออกมาเป็นบทกรรมที่สะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี
หนึ่งเดือนจากไฟไหม้พอเสด็จมาเยือนฐาน
ถิ่นทุรกันดารที่แสนห่างไกลนี้
มอบเฮือนซ่านมาให้ได้อาศัยอบอุ่น
มอบเข้าของเงินทุนสำหรับการดำรงชีพ
พสกนิกรได้ชื่นบาน
สื่อให้เห็นถึงความทุกข์ของคนที่เป็นชาวบ้าน
และความสุขมหาศาลที่เขาได้รับจากการที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมา
เป็นความภาคภูมิใจเป็นความสุขใจ
ของพี่น้องชาวชัยภูมิทั้งจังหวัดนะคะ

ณวันนั้นพวกเราทุกอำเภอนะคะเชื่อว่าทุกอำเภอนะคะ
ทุกหมู่บ้านก็จะต้องมีคนมาที่นี่

แต่รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระดำเนินรอบหมู่บ้าน

กลับมาเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ด้วยพระราชหรือไทยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
ต่อชาวชายภูมิอย่างหาที่สุดไม่ได้
การบริหารส่วนจังหวัด ได้มีโอกาสได้วางแนวทาง
ให้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มอสมนะครับ
ซึ่งก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของอาชีพนะครับ
สร้างความเข้มแข็งให้ให้กลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้
เพราะว่านั่นหมายความว่าก็ได้น้อมนำเรื่องโครงการ
เศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปใช้ จะมีการอบรม
เช่นกลุ่มผู้ปลูกผักสวนครัวนะครับ
กลุ่มผู้ปลูกสตรอเบอรี่นะครับ
กลุ่มผู้ปลูกหม่อนกินลูก
ทั้งหมดนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่พยายามทำแล้วก็ได้เริ่มทำให้
เพื่อให้เห็นผลว่าการดำรง ตัวเองให้ให้ดำรงชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรให้
ให้เกิดความพอเพียงนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ได้ได้เริ่มทำนะครับ
ปีนี้ก็พยายามจะสานต่อเรื่องเหล่านี้
เพราะว่าการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ทุกภาคส่วน
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จะให้ประชาชนเขาเห็นว่า
นี่คือคือปณิธานของพ่อหลวงที่ให้กับ คนไทย
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย